วันนี้มาเจอกับข่าวบันเทิงข่าวดีข่าวแรกเลยนะคะสำหรับคุณอันแล้วก็คุณจ๋านั่นเองค่ะ
ท้องเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณอันภูวนาเนี่ยออกมาประกาศว่าภรรยาสาวอย่างคุณจ๋าอลิสาเนี่ย
ตั้งคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดีใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะที่จะได้เป็นคุณพ่อนะคะ
ออกมาเปิดใจหลังจากภรรยาตั้งท้องลูกคนแรกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพิธีกรมากฝีมือพี่อั๋นภูวนาถค่ะ
พี่อันบอกเลยยอมรับตรงนี้เลยนะคะว่าลูกคนนี้เนี่ยได้มาเกิดจากวิธีการทางการแพทย์คุณ
เนื่องจากว่าพี่อ่านเองกับพี่จ๋าเองเนี่ยอายุปลาเข้าไปหลักสี่เลยเลยไปนิดหน่อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสองคนเลยตกลงกันว่าไม่อยากรอเวลาให้ช้าไปกว่านี้แล้ว
เจ้าตัวก็บอกนะคะว่านอกจากตัวเองและภรรยาจะดีใจมากที่กำลังจะมีลูกแต่ยังมีความกังวลอยู่ในเรื่องของสุขภาพของลูกในท้องว่าจะแข็งแรงหรือเปล่าค่ะ
เนื่องจากว่าคุณจ๋าเนี่ยก็อายุประมาณ สี่สิบสอง นะคุณแต่ยังสวยขนาดนี้นะ พี่อั๋นเองก็ สี่สิบ เหมือนกันแล้วนะฮะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ ค่ะโอ้โฮ
ขณะนี้ก็ได้รับคำยืนยันจากคุณหมอว่า ลูกในท้องเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าก็ต้องหมั่นตรวจเช็คกับคุณหมอตลอดตลอดนะ
ส่วนเรื่องเพศทั้งคู่คุณจ๋าเองแล้วก็คุณอันเองไม่ได้กำหนดนะคะ
รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าน้องเนี่ยจะมาเพศอะไรนะคะ
ก็ต้องรอเวลาอีกสักพักถึงจะทราบชัดเจนค่ะ
เอาไปฟังพี่อันหน่อยซิดีใจขนาดไหนเนี่ย
เอาจริงเลยณตอนนั้นไม่ได้นึกถึงตัวเอง
นึกถึงมันเป็นความกลัวแบบแปลกประหลาด
แต่ไม่ได้ผมกลัวผมเป็นพ่อนะกลัวว่าแบบกลัวว่าเขาจะว่าเขาจะเป็นยังไง
เขาจะแข็งแรงไหมเขาจะสมบูรณ์หรือเปล่า
ถ้าหากว่าเด็กที่มีอาการดาวน์นะฮะเขาบอกว่ามันจะมีปีก
นี่ความรู้ใหม่ทั้งนั้นเลยไหมมันจะมีปีกตรงคอ
มันจะคอสั้นแล้วคอใหญ่ เขาจะดูได้
แต่เท่าที่ดูจากอันนี้ก็เหมือนว่าไม่เป็นไร
คือมันเป็นจังหวะที่แบบพลิกขาขึ้นมาอย่างนี้
ปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหม
แล้วคุณหมอเขาก็ซูมซูมเข้าไปปุ๊บเนี่ย

อ๋อ ก็เลยคิด ว่า น่า จะเป็น ซึ่งอาจ จะเป็น ลูกสาว ได้อย่างนี้ถูกไหม

อันนี้คือมันเร็วเกินไปมาก
แต่ง่วงง่วงกัน ใช่ง่วงกันเขาเป็นคนนอนน้อย ผมก็เป็นคนนอนน้อยแต่เนี้ยเขานอน เอาง่วงมากขึ้น
ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง โหหนักเหมือนกันเยอะมาก อืมเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันแล้วนะคะ คุณจ๋าท้องแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นพี่อันต้องดูแลประคบประงมให้มากกว่าเดิมอีก
อย่างที่บอกไปว่านอนน้อยแบบนี้ต้องเปลี่ยนนิสัยเลยนะ
ยังไงคะ นอนกันให้มากขึ้นอย่างนี้ฉันนี่ซ้อมนอนมาก
ซ้อมนอนก่อนท้องมากเลย นอนกินบ้านกินเมืองมาตลอดทุกวันนี้นอนทั้งวันเลยคุณ

ยังไงก็ขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะแข็งแรงปลอดภัยนะคะ